ไปหาอะไรจิบเย็นชื่นใจกันหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปอิ่มอร่อยกัน
พายเรือไปจิบกาแฟไป

สวยสดงดงามได้ธรรมชาติได้ฟิลลิ่ง

ใครเบื่อร้านกาแฟแบบเดิม
วันนี้เราจะพาไปร้านกาแฟแนวใหม่
บรรยากาศเหมือนอยู่ในสวนมะพร้าวเลยล่ะค่ะ
ร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะตั้งอยู่ในจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่า
มีมะพร้าวอร่อยที่สุดในประเทศเลยค่ะ

เราจะทำอย่างไรที่จะให้ผลผลิตในสวนเราเนี่ยนะครับ

แล้วก็เราคิดว่าเราอยากจะทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ
ผมก็เลยเป็นที่มาของร้านตรงนี้ครับผม
โดยบรรยากาศในร้านแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ
ใครอยากนั่งแบบเย็นฉ่ำให้เลือกนั่งในห้องแอร์
แต่ที่เป็นจุดเด่นของร้านก็ต้องยกให้พื้นที่นี้เลยล่ะค่ะ
นั่งในสวนที่รายล้อมไปด้วยต้นมะพร้าว ต้นองุ่น และก็ผลไม้นานาชนิด
แถมมีบริการเรือพายให้พายเล่นแบบชิลในร่องสวน
เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่คุณจะไม่ได้รับจากที่ไหนแน่นอน
ลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยครับก็ถ้ามาทานอาหารอย่างเดียว
คงจะเป็นบางทีน่าเบื่อเวลามีเด็กมีอะไรมา
ก็อยากจะให้มีกรรมพายเรือมีเลี้ยงปลามีอะไรลักษณะนี้ครับผม
มาถึงสวนมะพร้าวทั้งทีทุกเมนูที่นี่
ก็เลยจัดเต็มกับสารพัดอาหารและเครื่องดื่มที่ใช้มะพร้าวเป็นวัตถุดิบ
เช่นต้มยำมะพร้าวอ่อน
เข้มข้นด้วยรสชาติจากเนื้อมะพร้าวอ่อนถึงเครื่อง
นอกจากนั้นก็ยังมีเมนูอีกหลากหลายอย่างเช่น

และยำขนมจีนปลาทู
เมนูของหวานที่นี่ก็เรียกได้ว่าหลากหลายไม่ว่าจะเป็น

เติมความหวานเพิ่มความสดชื่นกันอีกหน่อยด้วยเมนูเครื่องดื่มดับร้อนที่ผสมทั้งน้ำและเนื้อจากมะพร้าวเน้นๆ
อย่างกาแฟมะพร้าว โกโก้มะพร้าวน้ำหอม และนมสดมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วจะช้าอยู่ใยล่ะคะคุณผู้ชม ทั้งอาหารอร่อยแถมบรรยากาศธรรมชาติใกล้กรุงแบบนี้
ตรงไปเรื่อยๆ จนเจอซอยไร่ขิง สิบหก เลี้ยวขวาเข้าซอยไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะค่ะ